ทำยังไงถึงได้คลองรักกันมาสิบสี่ปี
ไม่เคยมีปัญหากับพี่เวย์เลย
อยู่กันแบบว่าโอ้โหลูกสองคนก็น่ารักด้วยนะคะ
ซึ่งเคล็ดลับของพี่นานานะคะง่ายมากเลยค่ะ
คือต้องรู้จักปนเปลือนี่ใช้คำนี้นะคะ

อะไรที่เขาชอบอยากทำแล้วมันเกิดผลก็ซัพพอร์ตเต็มที่เลยค่ะ

พี่เวย์อยากทำเพลงแนวไหนออกงานไหนนะคะ

ล่าสุดสามีปิ๊งไอเดีย
มีที่อยู่แถวสวนพึ่งนะไปเที่ยวบ่อย
ที่สวนพึ่งจึงปรึกษาหารือภรรยาค่ะ

ที่มาที่ไปก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะมีบ้านพักตากาศอยู่ที่นู่น

ก็เลยอยากแบบชวนเพื่อนพี่น้องศิลปินเนี่ยค่ะมาโชว์กันค่ะ

กระแตอาสยามนี่นะคะมาขึ้นเวทีด้วย
คือเขาเคยร่วมงานกับพี่เวย์มาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วเวลาโชว์เขาแซ่บทั้งนั้นชุดเขา

เอาเป็นว่านะคะใครอยากไปรีบซื้อบัตรด่วนนะคะ

เพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนเป็นคนหนึ่งไปแน่นอนค่ะ
เขาธีมแบบแคมปิ้งลุยป่าใช่ไหมคะ

พร้อมมากจะเป็นยังไงไปฟังเสียงสักเล็กน้อยกันหน่อยค่ะ

อุ้ยแคมปิ้งอยู่แล้วใส่บูธก็แคมปิ้งแล้ว น่านะ

นะคะ ชุดเซ็กซี่นิดนึงนะคะ ค่ะ